มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนตีสี่มีคนไปเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
เดินวนไปวนมาตรงสารพระภูมิเช้ามืดแล้วเมื่อวานคือวันหวยออก
คุณผู้ชมวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลชาวบ้านเห็นหลอนสิฮะ

เห็นแบบนี้ก็คงไม่ใช่ผีหรือวิญญาณอะเนาะ ริมถนนแบบนี้ ค่ะ ตัวเป็นๆเลย
แม่ไปบนอะไรไว้ล่ะหรือยังไงล่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ชาวบ้านเห็นก็ตกใจตีสี่คุณผู้ชม
อันนี้ถนนบางนาตราดหรือว่าถนนเทพรัฐช่วงบางบ่อสมุทรปราการ
ร่วมกับตันยูเขาจอดอยู่เขาเห็นเขาก็ถ่ายคลิปมา
ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดใดเดินไปเดินมาแบบนี้เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยสิครับ
ทีนี้เมื่อกู้ภัยไปถึงตัวก็พบว่าเห็นผู้หญิงคนนี้
มาเดินอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยชวนนั่งคุยกันถามไปทำอะไรแต่งชุดไทยทำไม
เพื่อคลายความสงสัยอายุเขาก็สามสิบห้า สี่สิบเขาบอกว่า
เขาไม่บอกชื่อเขานะบอกแต่เพียงว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของเจ้านาง
เจ้านางเลยออกมาเดินเล่น เจ้านางไหนเอาฟังเขาหน่อยสิ
พี่ใส่ชุดไทยไปไหนน่ะ มันมีอะไรให้ใส่ตอนนั้นมันใส่รับสงกรานต์เนาะตอนนี้มีแม่นางหรืออะไรเขาอยากให้เราใส่น่ะ แม่นางอยู่ ไหนตรงไหน อืมแม่นางอยู่ไหน ไปตรงไหนมาเอาไม่บอกว่าหนูจะรู้ได้ไง อยู่ตรงไหน เลยอเจ้า ไม่บอกแกล้งก็ใส่ไปงั้นเลยบางคนเขาเห็นเขาก็ตกใจเนาะแม่นงแม่นางที่ไหนออกมากองกลางค่ำกลางคืนใช่ไหม อ๋อนึกว่ามาให้หวยก่อนวันหวยออก อะฟังแล้วก็
พระภูมิคุณผู้ชมกู้ภัยเดินตามไปเฮ้ยหายไป
ยังไงอะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ มันมีอะไรสารพระภูมิ
พอกู้ภัยเดินตามไปอ๋อมันมีห้องเช่าอยู่ตรงนั้น
ก็เลยคลายความสงสัยว่าเธอก็อยู่ตรงนั้น
ก็เลยไปถามน้องที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อบอกว่าโอ๊ยพี่ผู้หญิงคนนี้เขาใส่ชุดไทยประจำ
เขาชอบใส่วันพระกับวันหวยออกไปเดินเล่นทำเอาลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านนึกว่าผีหลอก
พนักงานทำงานกลางคืนก็กลัวนะฮะแต่มาทราบภายหลังคือเธอเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ที่ชอบใส่ชุดไทยเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรนะชอบเรื่องลี้ลับ
ไปรับขันครูมาแล้วปฏิบัติไม่ได้ก็เลยเป็นแบบนี้ไปเลย อ๋อเหรอ
อันนี้ก็เลยเป็นความเชื่อสู่บุคคลเขาว่ากันว่าถ้าใครไปรับขันมารับองค์อะไรมา
แล้วไม่ปฏิบัติตามศีลตามธรรมที่เขากำหนดก็จะมีอาการแบบนี้
แปลกแล้วก็ไม่ปกติอะไรแบบนี้คุณผู้ชมฮะ